คือมีภาพจากกล้องหน้ารถของรถคันหนึ่ง
เขาขับผ่านไปแล้วเห็นกระบะคันนึงเนี่ย

นี่ค่ะ
นคือกระบะคันนี้ชนผู้ชายวัยรุ่น
แปดแล้วหนีไปเลยเห็นไหมคือขับไปก็ขับไปเร็วเป็นกระบะแบบมีคอกสแตนเลสนะคะเนี่ยค่ะ สีขาว พอเลยไปสักพักหนึ่งเจอร่างของนายสุรชัยอายุสิบแปดค่ะ ครับ
ถูกชนเสียชีวิตอยู่กลางถนน โอ้โห นี่ค่ะ นี่นะฮะ
สภาพศพคือที่ศีรษะค่ะแผลใหญ่มากเลือดไหลเต็มพื้นเลยนะคะ
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตนะคะพังยับทั้งคันเลย
สภาพเป็นแบบนี้หมายความว่าจะชนแรงขนาดไหนจนรถจักรยานยนต์สภาพแบบนี้คุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งคืนวันเสาร์ที่สิบเอ็ดกันยายนนะคะ
ญาติของผู้เสียชีวิตแจ้งความที่สภ.คลองห้าเรียบร้อยแล้ว
แต่จนถึงตอนนี้มันยังไม่คืบหน้าครับ
ยังตามรถกระบะคันนั้นไม่ได้เลยอะค่ะ ใช่ค่ะ คือเขาสวนกับกระบะคันนี้ก่อน
แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นกระบะคันนี้ที่ชนหรือเปล่านะ
แต่สวนกับคันนี้แล้วเลยไปนิดนึงเจอศพแล้วไง
จังหวะเดียวกันเลยครับแต่ยังไม่เจอกระบะคันนี้ยังไม่เจอเลยนะคะ
คันนี้เขาก็อาจจะผ่านมาเหมือนกันก็ได้ ใช่เลยไม่แน่ใจว่าเกี่ยวหรือเปล่า
แต่มันคือการชนแล้วหนีเพราะว่ามีคนตายครับ
รถของผู้ตายก็ยับขนาดนั้นแล้วคนชนอยู่ไหนอะอืม
ช่วยเขาอะปล่อยเขาตายอยู่กลางถนนทีนี้ค่ะ
เราส่งจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะครับ
ซอยสามัคคีคลองห้าเป็นถนนสองเลนสวนไม่มีบ้านคน
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปยี่สิบเมตรถึงจะมีบ้านคนนะคะ
เส้นทางตรงนี้มันเป็นลักษณะของเส้นทางลัด มันก็เลยไม่ค่อยมีบ้าน
ไม่ค่อยมีรถนะคะนายสุริยาอายุสามสิบปี
เจ้าของคลิปจากกล้องหน้ารถและเป็นคนพบศพคนแรกบอกว่า
เขาขับรถไปส่งพี่ชายที่บ้านอยู่ในซอยตรงนี้แหละครับ
แล้วก็ยืนคุยกันสิบนาทีกำลังจะขึ้นรถเพื่อขับกลับบ้าน
เห็นผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์ออกไปพอดีนะคะเนี่ยค่ะ
นี่เห็นไหมเขาบอกว่าเห็นผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปพอดี
ครับ จากนั้นสักสองสามนาทีเขาก็ขับรถออกไป
แล้วมีรถกระบะติดคอกสแตนเลสสวนมา ก็ยังพูดกับน้องที่นั่งรถมาด้วยกันเลยว่า
คันนี้มันขับเร็วจังนะเนี่ยยังทักกันอยู่เลย
เนี่ยขับผ่านไปแบบนี้ครับแล้วพอตัวเองขับไปเรื่อยเรื่อยอ้าว
เห็นอะไรก็ไม่รู้อยู่กลางถนนนึกว่าเป็นสุนัขถูกรถชน
แต่พอไปใกล้ใกล้คือคนถูกรถชนแล้วนอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนแบบนี้โอ้โห
ตัวเจ้าของคลิปเขาบอกว่าก็กลัวคนอื่นจะเข้าใจผิดครับ
ว่าเขาเป็นคนชนเขาก็เลยเปิดภาพจากกล้องหน้ารถมาให้ดู
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเขาก็เลยมั่นใจว่ากระบะคันนั้นแหละ
ที่ขับสวนเข้าไปน่าจะเป็นคันที่ชนผู้เสียชีวิตนะ
เพราะไม่มีรถคันอื่นอีกเลยอะค่ะ
แค่รถกระบะคันนั้นคันเดียวที่ขับสวนไปแล้วก็ขับเร็วมากเหมือนกับหนีอะไรบางอย่าง
มีรถปูนจอดอยู่ตรงนี้คันหนึ่ง มอไซค์มา มอไซค์ออกไป
ผมก็โยกหัวออกมา แล้วก็มีพลิกอัพสวนมาก็มีอยู่แค่นั้น
ทีแรกไม่คิดว่าเป็นคนด้วยทีแรกเพราะว่ามันมันเห็นอยู่แค่จุดเดียว
แล้วก็ไม่เห็นรถไม่เห็นมอไซค์
พอเข้าไปเห็นไม่ชัดปุ๊บ ครับก็ถึงได้ลงไปดูใกล้ๆว่าใช่หรือเปล่าใช่คนหรือเปล่า
ตอนนั้นที่เราเห็นเขาเขายังมีชีวิตอยู่ไหมพี่หรือว่าเขายังมีหายใจ
ไม่ไม่เลยครับเพราะผมก็ไปดูก็ไปดูไปสังเกตที่หน้าท้องอยู่ก็นิ่ง
ไม่เหมือนไม่เหมือนคนหายใจอย่างเงี้ยดีที่มีกล้องหน้ารถไม่งั้นเขาก็
เขาจะว่าผมไม่ได้ชนเอานะดิเพราะผมไปเจอคันแรก ก็อยากให้จับได้ครับ
น่าจะรับผิดชอบหน่อยครับ กับคนทั้งคนนะ
ดังนั้นกระบะต้องสงสัยคันนั้นถ้าคุณไม่เกี่ยวคุณก็ต้องรีบแสดงตัว
แล้วก็ไปพบตำรวจเพราะตอนนี้ คุณตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วนะ
ว่าคุณชนแล้วหนีหรือเปล่าเพราะมีรถคุณอยู่คันเดียว
ที่ขับผ่านไปแบบเนี้ยพอคุณขับไปแล้วก็ไปเจอศพเลยอะ
นางสาวประยูนอายุสี่สิบแปดปีเป็นเจ้าของบ้านที่ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุก็นั่งอยู่ในบ้านกับสามีได้ยินเสียงเหมือนรถชนอะไร
บางอย่างเสียงดังมากยังพูดกับสามีอยู่เลยว่าเอ๊ะ
สุนัขหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะใช่ทำไมเสียงมันดังขนาดนี้
เธอกำลังจะออกไปดูได้ยินเสียงรถกระบะขับผ่านหน้าบ้านเธอไปอย่างรวดเร็วค่ะ
แล้วก็เห็นผู้เสียชีวิตนอนอยู่กลางถนนเธอก็เลยมั่นใจว่ารถกระบะต้องสงสัยคันนั้นแหละ
คันที่อยู่ในคลิปภาพกล้องหน้ารถนั่นแหละคือคนที่ขับชนผู้เสียชีวิต
เพราะว่าหลังจากสิ้นเสียงชนก็มีแค่รถกระบะคันนั้นคันเดียวที่ผ่านไป
ได้ยินเสียงดังแบบโอ้โหนั่นเลยอะดังบุ้มแล้วมันก็พอสักพัก
มันยังไม่นั่นสักหน่อยหรอกรถคันนั้นมันก็บึ้นไปเลยอะ
ตอนแรกไม่กล้าออกมาดูแล้วทีนี้เปิดหน้าต่างดูแล้วเห็นรถคันนั้นมาจอดดู
ก็เลยออกมาดูด้วยไงไม่กล้าออกมาดูคิดว่าเป็นรถกระบะ
เพราะว่าออกมาไม่ทันเพราะว่ารถคันนั้นพอมันชนปุ๊บเนี่ย
มันดังบึ้มแล้วมันก็เบิ้ลไปเลยอะเหมือนกับว่ามันแงะดูดูคนแล้วมันก็ไปเลยอะ
คุยกับแฟนนะแฟนก็บอกว่ารถชนกันแน่นอนเขาบอกเพราะเรายังไม่นอนกันสามทุ่มครึ่งประมาณเนี้ย
นั่งนั่งเล่นโทรศัพท์กันอยู่แล้วก็ดูไอ้นี่กันอยู่ไง
แล้วเขาบอกว่ารถชนคนแน่นอนยังไงก็ชนคนแน่นอน
ถ้าชนหมาไม่ไม่เสียงขนาดนั้นเพราะมันดังมากอะดังจนเราอยู่ในห้องเราได้ยินหมดอะ
คุณผู้ชมคะศพของผู้เสียชีวิตก็ต้องนำไปชนะสูตรนะคะที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

ญาติก็มารับศพนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดในอำเภอนนคูนจังหวัดศรีสะเกษ
นายอนุสิทธิ์อายุสามสิบเก้าปีเป็นญาติของผู้เสียชีวิตนะคะก็บอกว่าหลานเนี่ยมาทำงานอยู่กับเขาได้ประมาณห้าปีเขารักและดูแลเหมือนลูก
ผู้ตายเป็นคนนิสัยดีขยันทำงานกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทุกคนเสียใจมากนะคะ
อยากให้ตำรวจตามคนร้ายมาดำเนินคดีและรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ไม่ใช่จะมาชนคนตายแล้วหนีไปแบบนี้
ผมคิดว่าเต็มที่จะลงมาดูมาดูบ้าง
ถ้าเกิดว่าเขาลงมาดูในจุดนั้นน้องเขาอาจจะไม่เสีย
น้องเขาอาจจะไม่เสียถ้าเขาลงมาดูบ้างครับ
รถเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้ลักษณะอยู่ว่าเป็นรถอะไร

ทางผู้กำกับสพคลองห้าค่ะก็บอกว่าตอนนี้ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดไล่ไปเลยนะคะ

ว่าใช้เวลาไม่นานน่าจะจับคนที่ก่อเหตุได้นะคะ
ก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียชีวิตด้วย
เราไปที่บ้านญาติของผู้ตายนะครับ
เขาชื่อนายสุรชัยอายุเพิ่งสิบแปดปีนะฮะ
อยู่ที่ตำบลโนนค้ออำเภอโนนคุณจังหวัดศรีสะเกดนะครับญาติเตรียมสถานที่ไว้
รับศพนะครับเพื่อบำเพ็ญกุศลที่บ้านเนี่ยแหละฮะ

แม่บอกว่ามีลูกสามคนสุรชัยเป็นลูกคนกลาง
ตอนเรียนจบมสามไปทำงานอยู่กับลูกพี่ลูกน้อง
เป็นร้านทำป้ายไวนินที่คลองหลวงปฐุมธานี
ทำงานได้ห้าปีก็ออกจักรยานยนต์เพื่อขี่ไปทำงาน
ค่าแรงได้วันละสามร้อยใช้ผ่อนรถด้วยใช้จ่ายส่วนตัวด้วย

คือกะว่าถ้าผ่อนรถหมดคงมีเงินเหลือส่งมาให้แม่บ้าง
ยอมรับว่าแม่บอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
อยากให้คนก่อเหตุออกมารับผิดชอบนะครับ
ก็ดื้อบ้างแต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
ค่าแรงเขาก็แค่สามร้อยเนอะ

ก็ไม่รู้บางครั้งนี่แม่ก็โอนไปให้ใช้
รับจ้างมั่งก็ได้ก็พอแบ่งไปให้ลูก

รับจ้างมาก็แบ่งไปให้ลูกใช้
แค่อยากให้เรามารับผิดชอบ อะไรที่มัน
ครับ ไม่มีใครอยากสูญเสียหรอกครับ เราสูญเสีย
แต่มันไม่ ไม่น่าจะเร็วขนาดนี้ เขายังเด็ก
ครับ ไม่ใช่เกเร เกเรเนาะไม่ใช่
เขาชนแล้วหนีผมเสียใจรู้สึกว่าเสียใจอย่างมาก
ศพของนายสุรชัยได้เคลื่อนจากปฐุมธานีนะครับ
เพื่อจะส่งมาที่บ้านที่ศรีสะเกดนะครับ
คืนนะครับชาปนกิจศพลูกชายสิบหกกันยายนนี้ครับ
ก็ต้องรอว่าใครก่อเหตุนะนะ ใช่ค่ะ